ก็เป็นเรื่องหัวร้อนของกระบะส้มคันนี้จริงคลิปนี้ที่เขาเอามาลงไว้ใน
เพจรถเมไทยแฟนคลับเนี่ยนะคะความยาวเกือบเกือบสามนาที
กระบะส้มคันนี้เขาจะแทรกซ้ายรถเมย์เข้ามา
รถเมย์ไม่ให้กระบะส้มโมโหโมโหแล้วเปิดรถลงมานะ
แล้วมีการเอาของบางอย่างเครื่องใส่กระจกรถเมย์ด้วยค่ะ
ก็กระจกแตกก็แจ้งความไปแจ้งความไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปให้มันให้มันทำกระจกแตกไป

โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้คือเป็นต้นคลิปนะที่เอามาให้ดูให้เห็น
ว่ากระบะส้มเนี่ยเขามาแบบเนี้ย อ่า ต้นเหตุคุณ เนี่ย
จะแซงตรงไอ้เส้นทึบ และแซงซ้าย ค่ะ
รถเมย์เขาก็ไม่ให้สิเพราะคุณทำผิดกฎหมายแบบนี้ ใช่
แล้วทีนี้ค่ะเขาไม่พอใจไง
พอกระบะส้มไม่พอใจมันก็เลยเป็นคลิปแบบที่เปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้
เหมือนกับมาเทียบอยู่ข้างนี่จังหวะนี้โอ้โห
ดูท่าทางเขาโมโหมากเลยนะลุงคนขับรถเมย์เนี่ย
ก็ก็ต้องหลบเหมือนกันนะคะแล้วปลามาปลาอยู่สองรอบ
รอบแรกกระจกยังไม่แตกแต่พออีกรอบนึงสักพักเนี่ย
มาอีกทีนึงกระจกร้าวไปหมดเลยค่ะ
คือคนขับรถเมย์กับคนในรถนี้ก็พยายามที่จะใจเย็นที่สุดแล้วนะ
ใช่ บอกปลาได้ปลาไปคนขับรถเมย์เป็นผู้หญิง
คุณกระเป๋ากระเป๋าเขาบอกว่า
เขาบอกว่าแบบเออใจเย็นใจเย็น
กระเป๋านี่คือพยายามเตือนสตินะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะมันเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
แจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุตรงทางด่วนหน้าเซ็นทรัลพระรามสาม
ก่อนจะขึ้นสะพานพระรามเก้าอะแล้วคู่กรณีคือกระบะส้มคัน

ปาดหน้ารถขอสมก
แล้วคนขับกระบะลงมาแล้วเอาอะไรก็ไม่รู้

ทีนี้กระจกรถขอสมกมันก็ร้าวแตกแบบนี้
เชื่อไหมเศษกระจกกระเด็นไปใส่มือของพนักงานขับรถ

คือหลังจากที่ปลากันแตกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ

ส่วนรถคันสีส้มก็ยังขับปาดไปปาดมา
เหมือนจะหาเรื่องรถเมย์ตลอดเวลา
จนกระทั่งคลิปนี้มาปาดหน้า
แล้วหลังจากนั้นก่อเหตุการณ์เหมือนแบบ

ขอดูคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ

มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว

โอ้โหคุณผู้ชมฮะมันเกิดเหตุการณ์ตลอดทาง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปาดแล้วก็มาปลากระจก
แล้วขับมาปาดซ้ำอีกทีนึง

โอ้โหแล้วเอาจริงนะคือเหตุการณ์นี้ค่ะ
ทางฝั่งกระเป๋ารถเมย์น่ะเสียงผู้หญิงที่ได้ยินน่ะนะ
คอยเตือนสติอยู่ตลอดเลยใจเย็น
ใจเย็นถ่ายคลิปไว้เอาเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้
แล้วตอนที่เขาปลาไอ้กระจกมันแตกมันมีมันเศษที่กระเด็นมานะ

ปรากฏว่าเขาไปโรง พยาบาลค่ะไปทำแผล ไอ้นี่ก็ไม่เอา
หมอก็ให้ใบรับรองแพทย์มาแล้วก็เขียนเอาไว้ด้วย
แผลยาวประมาณแปดมิลก็เกือบเซนนะคะที่ฝ่ามือขวา
หลังจากนั้นค่ะก็ไปที่สอนอทางด่วนหนึ่งเลยจะแจ้งความ
ปรากฏสอนอทางด่วนหนึ่งบอกว่าต้องไปแจ้งที่สอนอบางโพงพางนะ

ให้เอาใบมอบอำนาจจากทางขอสมกรไปแจ้งความ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นคดีทำให้เสียทรัพย์
คลิปนี้นะดิฉันเข้ามาดูคอมเมนต์นี่แบบเยอะมากเลยคุณผู้ชม
แล้วหลายคนก็เดาอะเดาตอนจบว่าเอ้ยคือถ้าเกิดเป็นแบบนี้อีกหน่อย
นี่คือจะยังไงนะจะมีกระเช้ามาไหมไหว้สวยรวยกระเช้าหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยนะว่าต้องให้ ตำรวจ ดำเนินคดีให้ ถึงที่สุดก็ไป จบแต่ จะแจ้งความ

เหตุการณ์แบบนี้มันมีเยอะเหลือเกินทุกวันนี้คุณผู้ชม

แต่รถส้มคันนี้นะคือกลางตลอดทางนะฮะ
แล้วก็จับภาพของป้ายทะเบียนได้ชัดเจนเหมือนกัน ใช่